คุณผู้ชมฮะเรามาพิสูจน์ใจกันดีกว่า
ว่าคนไทยมีน้ำใจขนาดไหนฮะ
มีคลิปหนึ่งที่ชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย

ชาวต่างชาติคนนี้ฮะเขาเป็นคนที่มีน้ำใจนะแบบว่า
แบ่งปันอาหารให้กับผู้ที่เร่ร่อนอยู่ในเมืองไทยด้วย
และมีครั้งหนึ่งเขาไปกินก๋วยเตี๋ยว
แล้วเขาก็แกล้งบอกพนักงานร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่า
มีเงินไม่พอมีเงินอยู่เท่านี้

ลดให้หน่อยได้ไหมหรืออะไรก็ตาม

คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ว่าพนักงานร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย

ฮะ

กากขอภัยมาเล่นโยนสีบ้า

กุ้มเปล่า
นี่คุณผู้ชมฮะคลิปสั้น
ส่วนคนโพสต์เมื่อกี้เห็นหน้าคนโพสต์แล้วใช่ไหม

คุณฮองมินฮองมินเขาไปพิสูจน์
ว่าคนไทยมีน้ำใจขนาดไหน

แล้วก๋วยเตี๋ยวราคาเท่าไหร่คุณห้าสิบบาท

ผมมีเงินไม่พอผมมีสามสิบห้าบาทได้ไหม
พนักงานร้านคนนี้บอกโอเคโอเค

หลังจากนั้นพอวัดใจเสร็จเรียบร้อยแล้ว

เลยให้สินน้ำใจไปห้าร้อยบาท

พอดูเรื่องนี้มันดูแบบใจมันฟูอะ

แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลคุณเชื่อไหมว่า
มีคนเข้ามาดูห้าล้านวิว
กดไลค์หกแสนกว่าแชร์อีกหลายร้อย
ทีมข่าวของเราสนใจเรื่องนี้มาก

ก็คือนายนาเดือนอายุสามสิบสองปีเป็นชาวไทยใหญ่

เล่าให้ฟังบอกผมทำงานที่ร้านแห่งนี้มาเจ็ดปีแล้ว
ก่อนหน้านี้นะชาวต่างชาติคนนี้ฮองมินมาทานที่ร้าน

วันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์
เหตุการณ์ล่าสุดมันเกิดขึ้นวันจันทร์นะฮะ
ตอนแรกเขาไม่รู้ว่าเป็นการลองใจนะ

บอกว่ามีห้าสิบบาทได้ไหม
ขออภัยชามละห้าสิบบาทใช่ไหมมีแค่สามสิบห้าบาทได้ไหม
ตัวของนายนาเดือนเขาบอกว่าตอนนั้นเขาเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง
ภาษาอังกฤษนะนะเขาก็พอรู้นิดหน่อยนะฮะ
โอเคเขาบอกโอเคโอเคสามสิบห้าบาทก็โอเค
เพราะเห็นใจที่เป็นชาวต่างชาติแล้วก็เป็นลูกค้าที่มากินแล้วสามวัน
แต่จู่นายฮองมินก็ยื่นเงินแบงค์ห้าร้อยมาให้
และทีนี้ก็เอาเงินสามสิบห้าบาทกลับคืนไป
ตัวเขาเองนะพยายามจะเอาแบงค์ห้าร้อยไปให้เจ๊เจ๊เจ้าของร้าน
แล้วเอาเงินทอนให้ฮองมินทั้งหมด ค่ะ
คุณเก็บไปเลย ห้าร้อย บาทคุณเราให้นะฟังเสียงของนายนาเดือนหน่อยฮะ
ไม่เข้าใจมันแบบเขาแกล้งครับลองใจ
เราก็ ไม่รู้จะทำยังไงเราเราก็เห็นใจเขาเนาะเราก็ ไม่เป็นไรครับ

ถ้ามีคนมาขออย่างนี้อีกเราจะลดให้ไหม
มันแบบเคยลองลองใจอะไรอย่างนี้

ก็ดีใจครับไม่ไม่เคยเจอครับ

เจ๊เจ้าของร้านเก็บไว้ทั้งหมดหรือเปล่า

ปรากฏว่าเจ๊เก็บมาแค่ห้าสิบบาท

ก๋วยเตี๋ยว สี่ร้อยห้าสิบ บาทให้น้องนาเดือนหมดเลย
ถือว่าเป็นทริปของน้องนาเดือนนะฮะ
เพราะว่าต่างชาติเขาวัดใจน้องนาเดือนใช่ไหม

เป็นเงินขวัญและกำลังใจให้กับน้องนาเดือนเขา